ความคืบหน้าคดีใหญ่ข่าวใหญ่กรณีผอโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีอำเภอ
บัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาที่ตกเป็นผู้ต้องหา
คดีพรากผู้เยาว์เพื่ออนาจารย์คดีกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
กรณีไปมีความสัมพันธ์คบหากันกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่
ตามกันมายาวแล้วมันก็มีความคืบหน้าตลอดต่อเนื่องทุกวัน
ตัวผอเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกในวันพุธนี้นะคะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
ส่วนทีนี้มันมีประเด็นของเด็กนักเรียนชายชั้นม๓
เขาเคยคบหาเป็นแฟนกับน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่ปีที่ตกเป็นข่าวแล้วก็เป็นผู้เสียหาย
เคยไปอยู่ที่บ้านของน้องนักเรียนชายชั้นมสามตั้งแต่เป็นปีอะค่ะ อยู่เป็นปีอะ
เขาคบหากันแล้วตัวแม่ของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองเนี่ยเขาแจ้งความ

คือข้อหาพรากผู้เยาว์แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย
ไม่ได้แจ้งแค่ผอแม่ของเด็กมสองแจ้งเด็กผู้ชายมสามด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยเป็นข่าวว่าเนี่ยแม่ของเด็กนักเรียนชายชั้นมสามคนนี้จะแจ้งความกลับ

จะแจ้งความกลับว่าถูกน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่เนี่ยกระทำชำเราเหมือนกันพรากผู้เยาว์เหมือนกันนี่
คือลูกชายตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปพรากผู้เยาว์หรือว่ากระทำชำราวเด็กหญิงม๒

ถูกมากระทำชำราวลูกชายของเขา
คือจริงแล้วตามกฎหมายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวเนี่ย
แต่ก่อนนะกฎหมายเรื่องของการข่มขืนเขาใช้คำว่า
ผู้ใดข่มขืนหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตน
แต่กฎหมายเปลี่ยนเป็นผู้ใดข่มขืนผู้อื่นต้องระวังโทษ
ดังนั้นคำว่าผู้อื่นเนี่ยมันครอบคลุมหมดไงคะ
ไม่ได้คุ้มครองเฉพาะผู้หญิงคุ้มครองหมดเลยทั้งผู้ชาย
กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศสาวประเภทสองหรือเกย์เขาคุ้มครองหมดนะคะ
เพราะผู้ชายก็ถูกข่มขืนถูกกระทำชำราวก็มีนะคะ

คือในแง่ของหลักกายภาพหรือว่าหลักทางวิทยาศาสตร์ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ

แต่ว่าหลักกฎหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงจะแจ้งความว่าถูกผู้ชายข่มขืนแล้ว
ผู้ชายแจ้งความได้ค่ะสาวประเภทสองแจ้งความได้ค่ะเกย์แจ้งความได้ค่ะ

แต่ว่าแม่ของนักเรียนชายชั้นมสามเขาเปลี่ยนใจนะคะ

ตอนแรกจะแจ้งความสุดท้ายบอกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ไม่แจ้งความละเพราะว่าไปพูดคุยกับพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนบอกว่าไม่ต้องแจ้งความหรอก
ก็ไปสู้กันในชั้นศาลถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย
สู้กันในชั้นศาลดีกว่าถ้าแจ้งความกันไปแจ้งความกันมา

วันนี้เนี่ยแม่ของเด็กชายมสามอายุสิบห้าปีก็พาลูกชายไปนะคะ
ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่

แจ้งความดำเนินคดีกับเด็กหญิงมสองอายุสิบสี่ปีอดีตแฟนสาว
ข้อหาก็คือคมคืนกระทำชำราวลูกชายของตัวเอง
เพราะว่าทั้งคู่เขาอยู่กินกันฉันสามีพระยามานานเป็นปี

คือก่อนหน้านี้แม่ของน้องนักเรียนหญิงชั้นม
แล้วก็แจ้งความกับน้องนักเรียนชายชั้นมสามด้วย

พรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารย์กระทำชำราว

แต่เนี่ยค่ะตอนแรกไปตั้งใจจะแจ้งความเลย

ก็บอกกับพนักงานสอบสวนว่าเปลี่ยนใจแล้ว

ก็เดี๋ยวไปสู้กันในชั้นศาลดีกว่า
เพราะว่าตำรวจเขาแนะนำว่าแจ้งความกันไปแจ้งความกันมา
มันจะยุ่งยากวุ่นวายเปล่าให้สารเป็นผู้ตัดสินดีกว่า

จะไปพบพนักงานสอบสวนวันพระฤหัสบดีนี้นะคะ

เพื่อให้ตำรวจและสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำค่ะ
มันไม่ใช่ความจริง อ่าแล้วทีนี้รองผู้กำกับแกก็เลยบอกว่าต้องไปสู้กันที่ชั้นศาลเลย อืม อืม ไม่ต้องแจ้งกลับใช่ไหม ที่ไม่แจ้งกลับเพราะว่าแกก็บอกว่าไม่ต้องแจ้งกลับ เดี๋ยวเอาเรื่องความจริงกันไปที่สู้ชั้นศาลเลย ถึงแม้ว่าจะไม่แจ้งความกลับนะคะ ครับ
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดนึงทางทนายความ

ก็เผื่อจะไปเทียบเคียงได้
กฎหมายตามมาตรา สองเจ็ดเจ็ด นะคะ
ผู้ใดกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ต้องโทษจำคุกคือ๑๐๒๐ปี

ถ้าร่วมประเวณีกันถือว่ากระทำชำราวซึ่งกันและกัน
แต่ว่ามาตรานี้วักสองเขาบอกว่า
ถ้าอายุของเด็กที่ร่วมประเวณีกัน
เกินสิบปีแต่ไม่เกินสิบห้าปี
ถือว่ามีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย

คือแม่ของน้องนักเรียนชายชั้นม๓

ปวดใจที่อยู่ดีแม่ของเด็กชั้นมสองเด็กนักเรียนหญิงก็มาแจ้งความลูก
ของตัวเอง เพราะว่าตอนที่คบกันเนี่ยตอนปีสองห้าหกศูนย์ ผู้หญิงเนี่ยอายุสิบสามลูกชายตอนอายุสิบสี่คบกันได้สองเดือนแม่ของฝ่ายหญิงมาฝากฝังลูกสาว ใช่

ใช่ค่ะตัวแม่ของน้องนักเรียนชายชั้นมสามบอกว่าก็ดูแลดีเหมือนลูกเลยนะคะ
ให้ค่าใช้จ่ายส่งเสียดูแลดีอะค่ะก็เหมือนเป็นลูกคนนึงอะ
แล้วตอนนั้นแม่ของน้องผู้หญิงก็มาบอกว่า
คือลูกไม่อยากอยู่ที่บ้านแล้วเพราะว่าไม่อยากอยู่กับพ่อเลี้ยง

อยู่ด้วยกันสักเกือบปีพอเด็กผู้หญิงไปเจอผอ.

ขอออกจากบ้าน แล้วอยู่ดีลูกชายตัวเองก็มาถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์

ก็ไปสู้กันในชั้นศาลแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ทีนี้ส่วนกรณีของพอนะคะนายณฐาพบบุญทองโท
ผู้มนุยการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะเข้าพบพนักงานสอบสวนวันพุธนี้ค่ะ

กุมภาพันธ์นะคะเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา
นายสุวิทย์ศรีฉายรักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่า
ได้ส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมาเขต หก
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของผอคนนี้นะคะ
เพื่อส่งหนังสือต่อไปให้ผอรับทราบถึงการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
ให้เวลามารายงานตัวภายในสิบห้าวันค่ะ

ระยะเวลาในการสอบสวนวินัยร้ายแรงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ตามกำหนดไว้ว่ากรอบเวลาเป็นแบบนี้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรัดให้
ให้คณะกรรมการรีบดำเนินการให้เสร็จให้เร็วก่อนกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
คือไม่จำเป็นต้องยื้อไปให้ครบ๑๘๐วัน

จะทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ

ส่วนน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองกับคุณแม่ก็ได้รับการดูแลให้อาศัยอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดนครราชศรีมานะคะก็ต้องฟื้นฟูเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องก็ดีมากแล้ว

แล้วก็มีน้องนักเรียนหญิงอีกคนนึงที่ไปแจ้งความผอเหมือนกัน

เนี่ยค่ะพรากผู้เยาว์แล้วก็เรื่องของเนี่ยที่ชวนขึ้นรถตอนจะไปเข้าค่ายอะไรเนี่ยค่ะ
เขาไปแจ้งความเอาไว้น้องอีกคนนึงเนี่ย ตอนนี้สภาพจิตใจเริ่มกลับเข้าสู่ปกติแล้วนะคะ
ก็พร้อมจะกลับไปอยู่กับผู้ปกครองที่บ้านตามปกติแล้ว
คือพอณฐาภพเนี่ยปฏิเสธข้อหาทั้งคดีอาญาและทางวินัยนะ

ล่าสุดมีการให้สัมภาษณ์เปิดใจ บอกว่าตอนนี้ถือเป็นมรสุมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต
แล้วก็บอกว่าไอ้ภาพที่มันหลุดมาทางไลน์คุณเขียนมาสอน ถูกตัดต่อ
เขาบอกว่าข้อความที่เรียกว่าที่รักหรือเมียเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถูกตัดต่อ
แล้วก็รูปถ่ายที่ถ่ายคู่กันเขาอ้างว่าเป็นการเซลฟี่กับนักเรียนหญิงปกติ
เขาก็ถ่ายเซลฟี่แบบนี้กับน้องนักเรียนหญิงคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่คนนี้คนเดียว
ก็ถ่ายทั้งโรงเรียนนั่นแหละ เชื่อ ว่า ตนย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้ได้สามเดือน อ้างแบบ นี้ค่ะ
มาปฏิรูปสิ่งต่างอะไรเยอะแยะไปหมดในโรงเรียน
ค่ะ ก็ เหมือนกับ ลักษณะกลั่นแกล้ง คงจะมีคนไม่พอใจ อืม ก็ต้องไปสู้ในชั้นศาลนะนะ นะ ใช่ค่ะ